คุณแม่ก็ให้ระบุเองแหละว่าโอเคชื่อเดิมอะมันไม่เอาแล้ว
พระบอกว่ามันไม่ดี ขอเปลี่ยนเป็นชื่อนี้แล้วไม่กลับมาเปลี่ยนชื่อเดิมหรือชื่ออะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้พี่ขอเปลี่ยนว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยขอหนังสือรับรองแพทย์นะ
เพื่อระบุถึงสติสัมปชัญญะก็แค่นั้นเองค่ะ
แล้วก็ไม่มีการพูดที่แบบว่า หยาบคายอะไรกับประชาชนก็ใช้คำพูดทำนองนี้ละค่ะ
ก็พูดไปก็ไม่คิดว่าจะมีประเด็นว่า ให้ไปสื่อความหมายว่าไปว่าลูกเขาว่าเป็นคนบ้าตามที่คุณแม่ให้ข่าวไป
ผู้ร้องยืนยันจะกลับมาเปลี่ยนชื่อเดิม หากมีขอเปลี่ยนชื่อใหม่
ครั้งหน้าผู้ร้องต้องนำใบรับรองแพทย์ระบุสติสัมปชัญญะให้ครบถ้วน เนื่องจากผู้ร้องมีการเปลี่ยนชื่อบ่อย บ่อยครั้ง
โกรธตัวสั่นเลยค่ะ ลูกเราเนี่ยสติดี แต่เขาเขียนมาแบบนี้คือไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม
เรามองว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการเปลี่ยนไปแล้วนั้นเนี่ยการใช้ชื่อที่จะกลับมาใช้ชื่อเดิมอีกอะค่ะ
มันก็ถือว่าถือว่าบ่อยครั้งไหมปีที่แล้วเปลี่ยนปีนี้มาเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลับไปใช้ชื่อเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นชื่ออื่นหรือชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณธนพรแล้วก็กับคุณแม่ค่ะ ได้มาขอยื่นเพื่อเปลี่ยนชื่อ
โดยอ้างว่าพระเนี่ยได้ให้ชื่อมานะคะเป็นชื่อหนึ่งซึ่งพระบอกว่าเป็นความหมายที่ดีแล้วก็เหมาะกับน้องถูกโฉลกกับน้องอะค่ะ
แต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ห้องทะเบียนแล้วก็นายทะเบียนนะคะ ได้พิจารณาดูแล้วค่ะความหมายของชื่อน้องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ไม่เหมาะกับ การที่จะใช้ชื่อชื่อที่จะเป็นของน้องอะค่ะไม่เหมาะกับผู้หญิง
ก็ได้บอกทางคุณแม่แล้วก็บอกน้องไปว่าน้องอะต้องอยู่กับสังคมแล้วก็ต้องอยู่กับเพื่อนร่วมงาน
กลัวว่าน้องจะโดนล้อในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกทางคุณแม่ว่าให้ให้คุณแม่ลองหาชื่อใหม่ดีไหมที่เหมาะสมกับชื่อน้องอะค่ะ
เพราะว่าชื่อที่ได้มาวันนี้ค่ะจะไม่เหมาะกับชื่อของผู้หญิงจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่า
แล้วก็เป็นชื่อที่ออกเสียงแล้วเนี่ยมันมันมันดูแล้วไม่คุ้นหูสำหรับคนทั่วไป
แต่ในส่วนของคุณแม่แล้วก็น้องเนี่ยค่ะ ก็ยืนยันว่าจะใช้ชื่อนี้ละค่ะ เพราะว่าพระเนี่ยให้มาแล้วก็บอกว่าเป็นมงคลกับชีวิตของน้อง ก็เลยบอกว่าถ้าคุณแม่ยืนยัน แล้วคุณแม่บอกว่าให้ระบุไปเลยว่าคุณแม่ยืนยันว่าจะใช้ชื่อนี้ ครับ
แล้วไม่ประสงค์ที่จะมาเปลี่ยนกับชื่อเดิมหรือชื่อใหม่อะไรทั้งสิ้นก็บอกโอเคได้ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะหมายเหตุแบบนี้ไปนะคะว่าคุณแม่เป็นคนที่จะ
พี่ประสงค์ที่จะเปลี่ยนชื่อนี้จริง ๆ ให้กับน้อง แล้ว ก็ ค่ะ ก็ ก็ ก็คือในส่วนที่ว่าให้หมายเหตุนี้เป็นทาง คุณแม่บอกว่าใส่ไปเลยค่ะ หมายเหตุไปเลยค่ะว่าเนี่ยแม่ประสงค์ที่จะที่จะตั้งชื่อเนี้ยให้ กับน้องจริง ๆ ถ้าคุณแม่ยืนยันแบบนี้ก็คือก็ก็ดำเนินการให้ตามที่คุณแม่ต้องการครับ
ค่ะ ครับแล้วในส่วนของวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาพ่อเข้ามาเปลี่ยนใหม่คราวนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ ก็
ก็จำได้จำเคสของน้องได้เนื่องจากว่าเป็นเคสที่เราหารือกันก่อนที่จะมีการเปลี่ยนให้น้องในครั้งนั้นใช่ไหมคะ
ก็บอกว่าน้องวันนี้จะมาเปลี่ยนชื่อเหรอคะ ก็ถามว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
น้องก็บอกว่าหนูจะกลับมาใช้ชื่อเดิม ทางอำเภอก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยค่ะคุณแม่เนี่ยเป็นคนมาเปลี่ยนให้น้องนะ
แล้วก็บอกว่าให้น้องใช้ชื่อนี้แล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะใช้ชื่อเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องขออนุญาตคุณแม่หรือยัง แล้วน้องก็บอกว่าอ่าน้องก็เดินออกไปข้างนอกค่ะ เดินออกไปแล้วก็โทรหาแม่ประมาณนี้ค่ะ
สักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์นะคะโทรเข้ามาบอกว่าช่วยดำเนินการให้กับชื่อนี้หน่อยเขาโทรมาพักพวกโทรมาขออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าก็ไม่ต้องโทรมาขอหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หมดไม่ว่าใคร

ไปสื่อความหมายว่าไปว่าลูกเขาว่าเป็นคนบ้าตามที่คุณแม่ให้ข่าวไป สักพักหนึ่งพอน้องได้ใบเปลี่ยนชื่อหรือว่าทุกอย่างออกไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ คุณแม่กับน้องก็มาหาท่านนายอำเภอใช่ไหมคะ บอกว่ามาจะมาขอคุยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่มีคนเล่าให้ฟังอะนะคะ แล้วสักพักหนึ่งคุณแม่ก็เดินมาที่ห้อง แล้วบอกว่ามาหาปลัดเพลิน ตอนนั้นเนี่ยเพลินให้บริการชาวบ้านอยู่ที่ช่องช่องให้บริการก็บอกว่ายังไม่สะดวกนะคะ เพราะว่ายังติดประชาชนอยู่
ไม่รอคุณแม่ก็เดินมาแล้วก็ชี้หน้าด่าเพลินเลยว่าคุณใช่ไหมคุณหาว่าลูกฉันบ้าบอกว่า ไม่ไม่มีใครหาว่าลูกคุณแม่บ้าเพิ่นก็บอกว่าสติสัมปชัญญะแปลว่าไม่ได้แปลว่าบ้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแล้วเจอกันก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เจอค่ะเพิ่นไม่เจอแล้วก็เขาก็เดินออกไปค่ะเรื่องมันก็มีประมาณนี้ ก็เป็นการต้องละเอียดรอบคอบในการเปลี่ยนชื่อของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนอยู่แล้วค่ะการเปลี่ยนชื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถหลบหนี
ในประเทศมาเลเซียทั้งที่เขาเป็นคนเดิมแต่เขาเนี่ยก็ใช้วิธีการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งเราจะเจอ กรณีอย่างเงี้ยเรื่อยๆ บางเคสเราก็ถามตรงๆว่าทำไมเปลี่ยนชื่อแล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็นชื่อนี้อะบางคนก็ให้ความจริงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการป้องกันทุกรอบด้านว่าไม่ให้มีการสนับสนุนให้คนไทยหลบหนีเข้า
โดยไม่ชอบไปประเทศมาเลเซีย หรือประเทศเพื่อนบ้านแค่นั้นเองค่ะ คำพูดนี้ด้วยความเราคุ้นชินเวลาประชาชนมาทำพินัยกรรม เราก็บอกว่า เดี๋ยวรบกวนคุณลุงคุณป้าไปขอหนังสือรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็ให้ทางแพทย์เนี่ยระบุด้วยนะคะว่ามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนทุกประการ แล้วก็เพื่อใช้ในการทำพินัยกรรม ซึ่งเป็นข้อความที่เราใช้ในการพูดคุยกับประชาชนที่มาใช้บริการที่ห้องทะเบียนอยู่แล้วอะค่ะ